ตนายกรัฐมนตรีอยู่กับพี่ชาย
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็คือนายทักษิณชินวัฒน์เนี่ยนะคะ

เตรียมที่จะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารายงานความคืบหน้า
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าไม่ปิดกั้นนะ
ถ้านักการเมืองจะเดินทางไปพบสองพี่น้องในตระกูลชินวัฒน์
หลังจากที่มีภาพปรากฏออกมานะคะ
ซึ่งพลเอกประยุจันทร์โอชาบอกว่าใครอยากไปก็ไป
ยังให้เกียรติทุกคนไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชน
ส่วนความเคลื่อนไหวในการล้มล้างรัฐบาลก็มั่นใจว่า
มีฝ่ายความมั่นคงดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว
บอกว่าทำไมจะต้องแสดงอารมณ์ทุกครั้งที่มีการถามเรื่องนี้
ผู้สื่อข่าวก็ถามนายกท่านคะ

เวลาที่ถามถึงนางสาวยิ่งลักษ
หรือว่าถามถึงนายทักษิณชินวัฒน์
เมื่อวานท่านก็โมโหเหมือนกัน
ท่านก็ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้

บอกว่าอย่าไปสนใจเรื่องกะพีอะไรเนี่ยนะฮะ
คำว่ากระพีก็กลายเป็นคำที่ถูกฝ่ายการเมือง
เขาวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรเหมือนกัน
รวมถึงเรื่องของอารมณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวาน
เห็นผู้สื่อข่าวบอกว่าก็เดินเหมือนกระแทกเท้า
บันไดตึกสันติมัยตรีทันทีนะครับ
ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีอธิบายถึงเรื่องนี้หน่อยฮะ
แต่คำว่าไอ้กะพีของผมก็คือท่านสนใจกับแต่ข่าวเปลือกนอก ที่ไม่สนใจสาระข้างในสาระคือข้อเท็จจริงข้อมูลที่มัน ชัดเจนหรือกระบวนการยุติธรรมเรื่องต่าง
นี่แหละครับก็ชี้แจงทั้งคำว่ากระพี
แล้วก็ทั้งการแสดงอารมณ์นะฮะ
นายสมชายแสวงการรองประธาน
คณะกรรมธิการการต่างประเทศสนช.
ก็เตรียมที่จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา

ยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยนายสมชายบอกว่าล่าสุดก็ได้รับรายงานบอกว่าอดีตนายกพำนักอยู่ที่กรุงโตเกียว
ประเทศญี่ปุ่น จากนั้นช่วงปลายเดือนกุมภาจะเดินทางต่อนะคะไปเขตปกครองพิเศษฮ่องกง
พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วย เชื่อว่าการปรากฏตัวเวลานี้เป็นการส่งสัญญาณให้มวลชนเดินหน้าล้มรัฐบาลช่วงขาลง
เพื่อชิงกระแสตีกลับก่อนที่จะเลือกตั้ง สอดคล้องกับสื่อของญี่ปุ่น
รายงานอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดของนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะระบุว่าทั้งสองคนเดินทางไปยังเขตปกครองพิเศษฮ่องกง
หลังจากที่เดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว
ซึ่งรายงานข่าวระบุบอกว่านางสาวยิ่งลักษณ์ได้รับอนุญาตจากญี่ปุ่น ให้สามารถเดินทางเข้าประเทศได้
หลายคนสงสัยว่าเดินทางด้วยพาสปอร์ตของอะไร
ก็มีการตอบถึงเรื่องนี้บอกว่าสถานะล่าสุดของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์ใช้พาสปอร์ตประเทศอะไร
พลเอกประยุทธ์ตอบว่าหนังสือเดินทางของไทยไม่มีกระทรวงการต่างประเทศถอนหมดแล้ว
น่าจะเป็นของประเทศอื่น